เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อย

เพลงนี้ก็รู้เลยนะคะจะพูดถึงพี่ไมค์พี่รมพรคุณผู้ชมค่ะ

มันลำบากแสนเข็นสู้ชีวิตกันมาตั้งเท่าไหร่คุณผู้ชม
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะล่าสุดเนี่ย
เจ้าตัวนำเอาเรื่องจริงค่ะจากชีวิตของตัวเองนะนะ
มาถ่ายทอดผ่านงานศิลปะบนกำแพงที่ร้านเขา
ชมภาพกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะนี่เลย
ภาพงานศิลปะบนกำแพงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
คือภาพที่เล่าเรื่องราวชีวิตของนักร้องขวัญใจแฟนค่ะ

ตั้งแต่พี่ไมค์เนี่ยยังเด็กตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ
เล่าตั้งแต่สมัยที่พี่ไมค์เนี่ยยังปั่นจักรยานไปขาย

ภาพสมัยที่พี่ไมค์เนี่ยเป็นพ่อค้าส้มตำรถเข็นอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
รูปนี้ก็ไปขายกับน้องชายนะคะ
หรือแม้แต่ว่ามีมุมน่ารักนะ
เวลาที่พี่ไมค์ค่ะอยู่กับน้องหมาคุณผู้ชม
ก็ถูกนำมาเขียนเป็นภาพด้วยเหมือนกันค่ะ
แต่ที่ดูจะเป็นความภาคภูมิใจสุดนะ
ของคนจดนะคะขอบันทึกเป็นงานศิลปะเนี่ย
ก็คือความภาคภูมิใจในการเป็นชาวนาค่ะคุณผู้ชม
ดูซะก่อนถือรวงข้าวขนาดนั้นนะคะ

พี่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับเราหลายต่อหลายครั้งเลย
อาชีพชาวนาเนี่ยมันเป็นอาชีพที่พี่เนี่ยภูมิใจมากเลยเขาบอกอย่างนั้น

สอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัวของพี่ไมค์ค่ะ
ได้ให้ข้อมูลว่างานศิลปะบนผนังที่เห็นทั้งหมดนี้นะ
เป็นไอเดียของพี่ไมค์เองเลยนะคะ

บอกว่าพี่ไมค์เนี่ยเขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง
ก็นำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะสวยบนผนังร้านปลาร้าแลนด์ของเขานั่นแหละ
ตั้งใจจะให้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ
จุดเช็คอินหน้าถ่ายรูปคุณผู้ชม
เป็นงานศิลปะแบบแนวอาร์ตแบบมาสมัยใหม่
ใส่ชุดสีสดใสสดใสไปเนอะแล้วไปถ่ายรูปกับกำแพงนี้เออสวยนะ

คุณเชอรี่นี่คิดไปแล้วนะคะคอสตูมต้องมาแล้วนะคะ

แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปนั่นแหละน่ารักของแฟนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ

ก็เป็นน้องวัยรุ่นที่มีความสามารถในงานศิลปะนั่นแหละ
ก็อยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะคะบ้านเกิดของพี่ไมค์นั่นเองนะคะ
ถ้าใครอยากจะไปถ่ายรูปด้วยก็นี่เลยที่ปาลาแลนด์นะคะของพี่ไมค์นั่นเอง

จะใส่ชุดสีแดงนะแล้วไปถ่ายอยู่ตรงทุ่งย่าสีเขียว
ไมค์นี่เขาเป็นคนสู้ชีวิตจริงนะคุณผู้ชม

มันเป็นเรื่องราวในชีวิตของลูกชาวนาคนหนึ่งจริง

วันนี้พี่ไมค์ประสบความสำเร็จส่งลูกเรียนเมืองนอกเมืองดาได้

ลูกของพี่ไมค์ก็เป็นเด็กดีด้วยนะคะทุกคนเลย